แบบนี้ได้ด้วยเหรอ เพราะว่ามันปรากฏมีภาพเด็กชายอายุสิบสาม ขวบเรื่องอะไรฮะครับ
ขออภัยค่ะสิบสามปีขับรถกระบะพาน้องไปซื้อของที่ตลาด
ตัวเล็กนิดเดียวขับรถนะแล้วมาคนเดียวด้วยนะ
คนเดียวด้วยภาพเป็นแบบนี้นี่นะคะตอนนี้ตำรวจค่ะ
ตามหาตัวพ่อกับแม่เจอแล้วแล้วก็สั่งปรับไปเรียบร้อยเนี่ยนะคะ
ภาพนี้แหละค่ะ เด็กชายอายุสิบสามปีขับรถกระบะ
มีน้องนั่งมาด้วยภาพนี้วิพากษ์วิจารณ์กันในโลกโซเชียลมีเดียหนักเลย
ถามว่าพ่อแม่ไปไหนทำไมปล่อยให้ลูกมาขับรถแบบนี้
กลัวว่าจะเกิดอันตรายกับผู้ใช้รถใช้ถนนคนอื่นรวมถึงตัว
น้องคนที่ขับด้วยน้องสาวที่นั่งมาด้วย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นชลบุรีนะคะ ครับ
มาสอบปากคำแล้วก็เปรียบเทียบปรับ ทั้งคู่ยอมรับ
ว่าให้ลูกขับรถจริงแต่วันนั้นพ่อป่วย
ก็เลยขับรถไม่ได้แต่จริงแล้วลูกชายเวลาจะขับรถ
จะมีแม่แล้วก็พ่อคอยนั่งไปด้วย
แล้วก็บอกด้วยนะลูกชายเนี่ยขับรถได้เกือบทุกชนิดแหละ
ไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถพ่วงรถเทรลเลอร์
แม้กระทั่งรถแบ็คโฮฟังเสียงคุณพ่อหน่อยค่ะ
ก็ช่วยพ่อแม่ทำงานด้วยนะ ขับรถแมคโคร แล้วขับรถสิบแปดล้อขึ้นเขาได้เลย ขึ้นได้เลยนะ ถ้าตัวเขาเล็กๆเขาจะขับได้ไงสิบล้อ ครับ แมคโคร ขึ้นได้ ได้ ก็ไปร้องให้เขาไปลุย
ครับ เอามาเทเลอร์ไหนก็ได้ว่าจะมาเอียมหรือเก่าไงก็มาต่อเลยก็ให้เขาขับเลย ขอโทษทีว่าว่าลูกเราอายุน้อย แต่แต่เราไปเราก็ไม่ได้ปล่อยให้ลูกไปคนเดียว เราก็ไปกับลูก เราไม่เคยว่าจะปล่อยให้เด็กออกไป คนเดียว
เรารู้ว่าเด็กไม่มีใบขับขี่
ไม่สมควรที่จะขับรถใหญ่
ไม่ว่าปล่อยหรือไม่ปล่อยให้ไปลำพัง
ตำรวจตั้งข้อกล่าวหายินยอมให้เด็ก

ตั้งข้อหานี้เลยนะคะเปรียบเทียบปรับ หนึ่งพัน บาท

ดูในกระเป๋าดูในกระเป๋าสตางค์ตบตบดู

ตำรวจสพเสม็ดก็เลยใจดีออกค่าปรับให้เนี่ยนะคะ
แล้วก็ชี้แจงว่าที่ออกค่าปรับให้

เพราะว่าเห็นว่าครอบครัวยากจน
ก็ป่วยด้วยทำงานไม่ได้เนี่ยนะคะแต่ตำรวจก็กำชับครอบครัวนี้เพิ่มเติมว่า